เรื่องของวัคซีนยังไม่หมดนะวัคซีนอันนี้เป็นมุมที่
อีกมุมหนึ่งที่สร้างความยินดีให้กับญาติของคนฉีด
วันก่อนที่เราเล่าให้ฟังว่ามีคนไปฉีดวัคซีนที่นครสวรรค์นะคะ
เป็นวัคซีนสูตรไข้เสร็จแล้วจากที่กล้ามเนื้ออ่อนแรง
หลังจากนั้นเดินได้ก็สร้างความยินดีให้กับญาติพี่น้อง
คุณนัทพงศ์ผู้ป่วยเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
เป็นผู้ชายอายุ หกสิบเก้า ปี ไปฉีดซิโนแวคเข็มแรก
คุณผู้ชมค่ะหลังจากนั้นลุกขึ้นเดินได้ค่ะ
เนี่ยค่ะผู้สื่อข่าววันนี้นี่นี่โอ้โหนี่
ยกยกเดินอย่างนี้เลยเดินโชว์แบบนี้เลย
แรงเห็นแบบนี้ก็ดีใจสิคะนะคะนี่คือลุงคล้ายค่ะนายนรงหม่องยานะ
อยู่ที่จังหวัดพยาวตำบลเจดีคำนะคะ
ก่อนหน้านี้เป็นผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงเดินลำบากมาหลายเดือน
ญาติพาไปฉีดซิโนแวคสองวันกลับมาเดินเหินได้เอง
วอคเกอร์เดินไปทั่วบ้านแบบนี้เลยค่ะ
โอ้โหคนในบ้านก็ดีใจนะคะ
แล้วชาวบ้านเนี่ยแวะไปเยี่ยมดูกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ

ลุงคล้ายบอกว่าเขาเคยประสบอุบัติเหตุล้มหัวฟาดพื้น
เมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาก็เลยป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบ
เดินยากค่ะมือไม้สั่นขาไม่มีแรงต้องใช้ไม้เท้าตลอดเวลา
แต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมไปฉีดวัคซีนเข็มแรกได้ สอง วัน
แขนขากลับมีแรงเดินเองได้ไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้ว
แล้วก็ไม่คิดเลยว่าจะสามารถกลับมาเดินได้แบบนี้ค่ะ
เส้นเลือดในสมองตีบนี่นะ เส้นเลือดในสมองตีบ มันต้อง แหงเขา สายตา หูมัน ถอนคืนไปเลยเป็นยังกับเป็นปล่อยเป็นจะได้ก็ตายก็มันแล้วไปไง ครับ นี่แหละค่ะอสมของตำบลเจดีคำนางคำเวียงคำเนี่ยนะคะบอกว่า
นอกจากลุงคล้ายจะใช้ไม้ค้ำพยุงเดินตลอดแล้วเนี่ย
บางทีเขาต้องมีคนหิ้วแขนพาเข้าห้องน้ำด้วยนะคะ
เขาก็เลยแนะนำให้ไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
ปรากฏว่าคือไม่ใช่แค่เดินแบบนี้นะ
หนังตาที่เคยปิดก็กลับลืมตาได้
เห็นตาดำลุกเดินปลอแบบนี้เลยนะคะ
ก็ไปถามแพทย์แพทย์บอกว่าอาจจะเป็นหนึ่งในล้านราย
คนป่วยจะกลับมาหายเกือบปกติ
แต่ก็ยังไม่ได้ยืนยันว่าตกลงเกิดจากวัคซีนหรือเปล่านะคะครับ